ครอบครัวนี้บอกรักกันมาตลอดทางนะคุณนะ
แม่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ลูกสาวสองขวบกว่านั่งตรงกลาง

พ่อก็บอกรักแม่นะรักอ้วนนะรักอ้วนนะ
แต่มาติดไฟแดงอยู่ข้างรถพ่วง
ตอนจะออกรถหลังติดไฟแดงเรียบร้อยแล้วนะ
ปรากฏน่าจะถูกเหมือนว่าลมจากรถพ่วงมันดูด

เหตุการณ์นี้ผู้เป็นพ่อหรือว่าสามีนั่งอยู่ข้างหลัง

ก่อนที่เขาจะล้มลงไปเขาดันตัวลูกขึ้น

คุณผู้ชมมีคลิปวงจรปิดตรงแยกไฟแดงนี้

อาจจะมองเห็นไม่ชัดเพราะมันไกลนะฮะ

คุณผู้ชมฮะมันจะมีเสียงคนร้องอะ ใช่

คือคนที่รอดชีวิตมาได้
แต่ที่กรี๊ดเพราะว่าสามีของเธอ
ถูกรถพ่วงทับศีรษะเห็นต่อหน้าต่อตานะครับ

หนองเสม็ดถนนสาย สามสามหนึ่ง พื้นที่หมู่
ตำบลบ่อกวางทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีนะฮะ
วินาทีชีวิตนะครับที่สามพ่อแม่ลูก
ขี่รถจักรยานยนต์มาติดไฟแดงอยู่ข้างรถพ่วง
และเป็นจังหวะที่สัญญาณไฟเขียวนะครับ
ทั้งรถพ่วงรถจักรยานยนต์ต่างออกตัว
จังหวะนั้นเองนะฮะรถจักรยานยนต์คล้ายจะเสียหลัก
คนที่นั่งซ้อนท้ายคือผู้ชายเนี่ย
ตกลงไปบนถนนเข้าไปใต้ล้อรถ
ถูกล้อของรถพ่วงทับศีรษะเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาลูกและเมีย
คุณดูสิภาพนี้น่าสลดใจมากนะครับ
เพราะว่าผู้เป็นภรรยานั่งจับมือกอดศพ
และมืออีกข้างหนึ่งก็ต้องอุ้มลูกน้อย

พบศพของนายพรบุญอุดมอายุ ยี่สิบเก้า ปี

ทะเบียนหนึ่งกไก่ดเด็กเก้าสามเก้าสองบุรีรำ
โดยมีนางวิจิตราแย้มนวลอายุสามสิบเอ็ดปี
ภรรยานั่งอุ้มลูกน้อยวัยสองขวบ
อดศพสามีร่ำไห้แทบจะขาดใจนะครับ
ห่างออกไปพบรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกหัวอาหารสัตว
ซึ่งเป็นรถคู่กรณีจอดอยู่นะครับ
มีนายมะรินสมต้นอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นคนขับ

ทีนี้ครับนางวิจิตราภรรยาผู้ตายนะครับ
บอกว่าเธอเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์มา
ส่วนสามีอุ้มลูกสาวซ้อนท้ายมามากันสามคน
มาจากอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเศร้า
จะไปหาญาติที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ
เพื่อจะเอาผักแล้วก็ปลานินแดดเดียวไปขาย

ซึ่งทั้งเธอแล้วก็สามีมีอาชีพรับจ้างรับเหมาก่อสร้าง
แต่งานไม่มีก็เลยได้แต่ขายผักขายปลากันนะฮะ
ระหว่างที่ไฟเขียวแล้วรถกำลังออกตัว
รู้สึกว่าเธอเสียหลักไงคุณ
เธอเป็นคนขี่ใช่ไหมฮะแล้วเหมือนมือมันติดตรงไอ้คันเร่งอะฮะ
เสียหลักครับสามีของเธอเรียกเธอ
แล้วก็รีบส่งลูกให้เธอก่อนที่สามีจะตกจากรถ
แล้วก็ถูกล้อรถพ่วงทับพอดี
บอกว่าถ้าสามีเธอนะไม่ดันลูกไม่ส่งลูกให้เธอเนี่ย
ลูกของเธออาจจะถูกรถทับไปด้วยนะครับ
บอกเสียใจมากเลยเพราะว่าระหว่างทางเนี่ย
คือเธอรักกับสามีมากนะสามีก็จะคอยบอกรักเธอ
อ้วนนะรักอ้วนนะสามีเรียกเธอแบบนี้

พอมาถึงแยกไฟแดงตรงนี้ปรากฏว่าเธอเสียสามีไปนะครับ
เรื่องต้นตำรวจได้เชิญทั้งสองฝ่ายไปสอบสวนอีกครั้ง
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ส่วนคนขับรถพ่วงบอกว่าไม่รู้ว่าเขามาจอดติดอยู่ข้าง
ตอนออกตัวด้วยกันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาออกตัวแล้วก็เสียหลัก
จอดติดไฟแดงข้างหรือว่าข้างหน้าไม่ควรทั้งนั้นเลยเพราะว่ามัน
ทีมันจะเป็นจุดอับ มองไม่เห็น ใช่ฮะและอย่างมันอาจจะ
ถูกแรงดูดจากรถใหญ่เข้าไปด้วยนะฮะ ใช่ค่ะกลายเป็นเหตุสลดแบบนี้เลยนะคะ